กลับมาติดตามข่าวสารจากไทยรัฐทีวีกันต่อนะคะ
เฉพาะเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในวันชาติของฝรั่งเศส

เหตุการณ์นี้แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่า

ติดตามรายละเอียดจากคุณจุธารัฐเอียบอำพันธ์ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายขณะที่รถบรรทุกคันหนึ่ง

พุ่งชนผู้คนที่มาร่วมเฉลิมฉลองในงานวันชาติของฝรั่งเศส
เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันพฤหัสบดี
ตามเวลาในท้องถิ่นในฝรั่งเศส
ที่ต่างวิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าคนขับรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็วสูง

พุ่งขึ้นมาบนทางเท้าเรียบริมฝั่งทะเล

จนทำให้มีผู้เคาะร้ายถูกรถชนเสียชีวิตจำนวนมาก
ก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุ
ด้วยการยิงปืนใส่คนร้ายจนเสียชีวิตภายในรถ

ท่ามกลางร่างไร้วิญญาณของผู้คนนับสิบ
ที่นอนเกลื่อนกลาดตลอดระยะทางเกือบ สอง กิโลเมตร
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบภายในรถบรรทุกคันดังกล่าว
พบปืนปลอมรวมทั้งระเบิดที่ยังไม่พร้อมใช้งาน

เป็นชายชาวตูนีเซียฝรั่งเศสวัย สามสิบเอ็ด ปี

ขณะที่ประธานาธิบดีฟรองซัวออลลองของฝรั่งเศส

ก่อนจะประกาศยกระดับเตือนภัยด้านความมั่นคงทั่วประเทศ

อีกสามเดือน จากที่ก่อนหน้านี้คาดว่าจะยกเลิกในวันที่ ยี่สิบหก
กรกฎาคม ขณะเดียวกันทางการฝรั่งเศสประกาศให้หน่วยงานราชการทุกแห่ง
ลดธงลงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตในวันศุกร์
และมีการยกเลิกการจัดงานคอนเสิร์ตและกิจกรรมงานอีเวนต์ต่างๆออกไป
ก่อน โดยยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดพุ่งขึ้นเกิน แปดสิบ คน บาดเจ็บสาหัสอีกเกือบ
ยี่สิบ คน โดยมีทั้งชาวต่างชาติ ชาวฝรั่งเศส รวมทั้งเด็ก ซึ่งถึงแม้จนถึง
ขณะนี้จะยังไม่มีกลุ่มก่อการร้ายใดออกมาอ้างความรับผิดชอบ แต่แนวทาง
การสอบสวนของทางการฝรั่งเศสจะยังคงไว้ที่ประเด็นการก่อการร้าย
เหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นเหตุก่อการร้ายครั้งที่ สาม ในรอบ สิบแปด เดือนที่
เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส หลังเกิดเหตุโจมตีนิตยสารชาลีเอบโดในกรุงปารีส
เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปีที่แล้ว โดยคนร้ายเป็นชายสองคน ใช้อาวุธปืนบุกกราดยิงใน
ห้องประชุมของกองบรรณาธิการนิตยสารฉบับนี้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน
ในจำนวนนี้เป็นนักวาดการ์ตูน แปด คน สำหรับชนวนเหตุมาจากความโกรธแค้นที่ชาลีเอบโด
ลงภาพหน้าปกเป็นภาพการ์ตูนล้อเลียนศาสดาของอิสลาม โดยคนร้ายเป็นผู้สนับสนุนแนวคิดของกลุ่ม
แล้วเปิดฉากกราดยิงใส่ฝูงชนในงานคอนเสิร์ต

ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน
บาดเจ็บอีก สามร้อยห้าสิบ คน

แล้วแต่เพิ่มกระแสความหวาดกลัวให้แก่ชาวฝรั่งเศส
และชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส
ขณะที่ผู้นำชาติต่างเห็นพ้องที่จะต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด
เพื่อจะรับมือกับภัยก่อการร้ายในอนาคต